ผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ

พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์รีบลงไปช่วยเลยนะคะ
แล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่กว่าสิบนาที

ที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้แบบไหมคะด้านซ้ายนั่นแม่
โอ้โหร้องไห้แทบขาดใจคือลูกไม่หายใจแล้วอะค่ะแล้วเนี่ย

ต้องปั๊มหัวใจช่วยเด็กชายวัยสี่ขวบคนนี้นะคะ
นาทีกว่าค่ะที่เขาช่วยกันปั๊มหัวใจ
กระทั่งน้องเนี่ยเริ่มขยับร่างกายแล้วก็ฟื้นนะคะ
หลังจากนั้นก็รีบนำตัวน้องส่งรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาเลย
ไปถามนายเพิ่มพันธ์จันไทยวัยหกสิบสองปี
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ช่วยน้องขึ้นมาจากน้ำ
เขาบอกว่าเขามาจากกรุงเทพมาเที่ยวบางแสน

จังหวะนั้นเนี่ยกำลังย่างปลาอยู่เลยคุณ
กำลังย่างปลาจะกินกับครอบครัวก็ได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนลั่นเลย
บอกว่ามีเด็กจมน้ำมีเด็กจมน้ำ
พอเขาหันไปเนี่ยเห็นหัวเด็กกำลังจะจมมิดหายไปใต้น้ำอะค่ะ
ปลาเปลืออะไรไม่สนใจแล้ววิ่งเลยอะ
วิ่งลงไปที่ทะเลแล้วก็รีบไปกระโดดช่วยเอาเด็กเนี่ยขึ้นมาจากน้ำ
ตอนนั้นเขาบอกว่าน้องหมดสติแล้วนะคะ
เขาก็เลยปั๊มหัวใจให้เบื้องต้นก่อนแล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
โชคดีจริงนะน้องปลอดภัยโชคดีจริงนะที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว
และสามารถช่วยได้ทันนะคะครับนายเพิ่มพันธ์บอกเลยนะว่า
ขอฝากได้ไหมถึงบรรดาผู้ปกครองที่พาเด็กมาเที่ยวทะเล
ขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิดมือเนี่ยอย่าให้ปล่อยหลุดจากกันเด็ดขาดเลย
อย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาดเลยอย่าให้เขาลงคนเดียวอะ
น้ำอะเห็นนิ่งเห็นแบบเนี้ยมันอันตราย บางทีทะเลมันเป็นเหวเนอะ
มันหลุดไปเนี่ยคือมันไม่ทันนะคะแล้วคือ โอ้โหโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
มันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาชูชีพเอาห่วงยางเอาอะไรก็ได้
ใส่ให้เด็กไว้ก่อนเลยใส่ให้ตัวเองด้วยยิ่งดีนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกนั่งเฝ้าด้วยอย่าให้คลาดกันเลย
ทั้งสายตาทั้งมือจับกันไว้เลยจะดีที่สุด